หมายได้เงินก็ต้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปลุ้นการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดนี้ให้เขางวดนี้ให้เขาพูดไป

รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง

เลขท้ายสองตัวแปดแปดนะครับ
เลขหน้าสามตัวมีสองครั้งมีเก้าศูนย์หนึ่งกับสามห้า
เลขท้ายสามตัวสองครั้งเหมือนกันห้าห้าหกกับหนึ่ง
ก็ยินดีกับคุณผู้ชมที่โชคดีทุกท่านด้วย
ส่วนใครที่เป็นเศรษฐีใหม่ได้รางวัลที่หนึ่งกันบ้าง
พาไปดูหน้าตาของคนรวยกันหน่อย
กลุ่มแรกเนี่ยเพื่อนห้าคน
เป็นเสียด้วยไปซื้อลอตเตอรี่

เขาเป็นวันที่เขาเรียกว่าวันบวงสวง
พญาศรีสัตนคราชของนครพนม

ล้านห้าคนหกล้าน

คบกันยันตายแล้วมั้งเนี่ยห้าคนนี้นะ

กลุ่มแรก นะฮะอยู่ที่จังหวัดนครพนม เป็นคนดวงเฮงยกกวนนะครับนายสิทธิชัย
สิริวรเดชกุลหรือว่าเสียจ๋องอายุห้าสิบสองปีเขาเป็นเจ้าของกิจการร้านบ่อชื่อดัง
ที่เขตเทศบาลเมืองนครพนมแล้วก็เพื่อนอีกสี่คนนะ
ต่างถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้
เลข สาม หก เก้า เจ็ด หก ห้า รวม ห้า ใบเป็นเงิน สามสิบ ล้านบาทครับ
เสียจ๋องบอกว่าซื้อลอตเตอรี่งวดนี้ในงานพิธีบวงสวงพญาศรีสัตนคราช
ที่จัดขึ้น เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม เขากับเพื่อนเนี่ยร่วมเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกัน
เรียนกันมาตั้งแต่ป๓ถึงป๖นะฮะป๓ถึงป๖
นั่งกินข้าวกันมาเอ๊ะนึกอยากเสี่ยงโชคด้วยกันสักครั้งดีไหม

เรียนกันมาตั้งแต่ปสามเอาวะห้าคนนี้นึกอยากเสี่ยงโชค

ให้คนรู้จักไปซื้อลอตเตอรี่มาห้าใบ
แสดงว่าใบละร้อยนะซึ่งหลังจากไปตรวจอ้าวถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้คือไม่ได้เลือกเลขเหรอไม่ได้เลือกคือให้เขาซื้อมาให้เลยสุ่มกันไป
คนซื้อให้อยู่ไหน นี่จะบอกว่าคนจะรวยช่วยไม่ได้จริงนะ
สุ่มให้เขาไปซื้อมาเอาก็เก็บเอาไว้ก็มาตกลงกันว่า
ถ้าถูกก็คงจะแบ่งเงินกันละห้าคนก็คนละร้อยไงออกคนละร้อย
ก็ถือว่าต้นทุนร่วมกัน ถูกต้องและสุดท้ายได้สามสิบล้านก็ได้ไป
คนละหกล้านบาทแต่ละคนก็จะนำเงินไปต่อยอดทำธุรกิจไปทำบุญเก็บไว้
เป็นทุนให้กับลูกต่อไปนี่ครับเพื่อนให้โชคเพื่อนดีก็ทำให้รวยกันไป
อันนี้เพื่อนให้โชคเพื่อนดีใช่ไหมคะอันนี้สิทธิ์ดีค่ะ
สิทธิ์ให้โชคอาจารย์นะคะ ไปที่จังหวัดนครราชสีมากัน
คุณผู้ชมท่านนี้แหละผู้โชคดีนะคะนางรัตนากฤษณสุวรรณอายุหกสิบหกปี
เป็นอดีตครูเกษียณอายุราชการตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเศรษฐีนีในพริบตาชั่วข้ามคืนนะคะ
เพราะว่าเธอท่านนี้ค่ะถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สองใบ
รับเหนาะไปสิบสองล้านบาทนะคะคุณครูท่านนี้เล่าให้ฟังบอกว่า
ไปซื้อลอตเตอรี่มาจากลูกศิษย์ลูกศิษย์ตั้งแผงขายลอตเตอรี่
ลูกศิษย์บอกว่าหนูเอารางวัลที่หนึ่งมาให้ครูค่ะ
เธอก็เลยตัดสินใจซื้อซื้อมาสี่ชุดชุดละสองใบก็คือเลขเหมือนกันเนี่ยสองใบ
ตั้งใจจะซื้อเลขท้ายตรงกับเลขที่บ้านก็คือห้าแปด
แต่ลูกศิษย์ไปเลือกเลขหกห้าห้าหกให้คุณดูสิสิทธิ์ให้โชคนะ
ก็เลยซื้อทั้งหมดไว้เลยนะคะพอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วค่ะ
เกือบเป็นลมล้มพับคุณครูบอกว่าแหมแทบช็อก
เธอเล่าบอกว่าเธอมีรางสังหรณ์ด้วยนะว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะว่าได้กลิ่นลักษณะเหมือนกลิ่นดอกมะลิหอมอบอวนไปทั่วบริเวณบ้าน
ทั้งที่ที่บ้านของเธอเนี่ยก็ไม่ได้ปลูกดอกมะลิด้วยนะ
แล้วนักข่าวของเราก็ถามว่าเงินรางวัลจะเอาไปทำอะไร
แน่นอนนะคะว่าวันพระใหญ่แบบนี้เนี่ยก็ต้องทำบุญกันก่อนนะคะ
ส่วนที่เหลือก็จะแบ่งให้ลูกญาติพี่น้องที่คอยช่วยเหลือ
คุณครูรัตนาตลอดมาเนี่ยก็แบ่งกันไปใช้จ่าย
นะคะแสดงความยินดีกับครูด้วยนะคะ
คุณครูแบ่งให้ลูกศิษย์สักหน่อยได้ไหม นั่นสินั่นสิ

ส่วนที่ยะโสธรค่ะต้องพูดคำนี้ความพยายามอยู่ที่ไหนรัง
วันที่หนึ่งก็อาจจะอยู่ที่นั่นนะคะยังไง
นางหมุดอนุกูลประชาวัยห้าสิบสองปีชาวบ้านตำบลส้มผ่อค่ะ
นี่เลยใบหน้าเปื้อนยิ้มนะคะเดินทางมาสถานีตำรวจภูทรไทยเจริญ
ลงบันทึกประจำวันเพราะว่าถูกสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้านบาทค่ะ
ความพยายามของเธอคืออะไรซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำ
ซื้อทุกงวดงวดละยี่สิบใบ
โอ้โหถ้ายี่สิบใบสมมุติยี่สิบใบคูณหนึ่งร้อย
ก็ได้ถอนทุนแหละอันนี้ฉันเชื่อว่าเขาคงได้ถอนทุนแล้วล่ะ

งวดนี้เขาบอกว่าจริงตั้งใจหวังแค่เลขท้ายสองตัวเองหกห้า
มองหาแค่หกห้าก็มองหาซื้อจากคนที่มาเร่ขายตามหมู่บ้าน
หวังเลขท้ายแต่ได้รางวัลที่หนึ่งอะคุณ

บอกตกใจแล้วก็ดีใจมากไม่คิดเลยว่าจะโชคดีขนาดนี้
ก็จะเอาเงินที่ได้ไปทำบุญแล้วก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ
ทำไมรางวัลที่หนึ่งไปอยู่แต่ต่างจังหวัดเนอะ

นายวิรัติพรบนินอายุสี่สิบสามปีเป็นเจ้าของร้านขายข้าวหลามแม่ทองหล่อ

เพราะว่ามีโอกาสถูกหวยถึงสิบสองงวดติดต่อกัน

แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการถูกหวยเนี่ย
ไปซื้อลูกแก้วขนาดใหญ่มาถวายพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา

แล้วงวดล่าสุดเนี่ยก็ถูกหวยเป็นงวดที่สิบสามแล้วติดต่อกัน
แต่งวดนี้เขาถูกเลขท้ายสองตัวแปดแปดสี่ใบนะฮะ
แล้วก็ได้เงินมาแปดพัน
แล้วก็เฉียดรางวัลที่หนึ่งไปนิดเดียวพลาดไปตัวเดียวครับ

เอาไปฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันนะฮะคนนี้ ผมดีใจมากเลยครับ
ที่แล้วผมก็ถูกที่ผมก็ถูกครับผมได้แปดแปดและเจ็ดหกห้าแล้วก็ตัวหน้าของผมผิดไปตัวเดียวงั้นผมถูกรางวัลที่หนึ่ง ผม ดีใจมากเลยครับ แล้ว งวดหน้าก็คงจะว่ากันต่อไป

เออแหม่ตบเข่าดังฉาด

รางวัลใกล้เคียงได้ไหม คุณผู้ชมปิดท้ายกันที่จังหวัดตากนะคะ ได้
นี่ค่ะเจ้านกขุนทองตัวนี้ค่ะมันร้องเรียกคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
มันชื่อว่าน้องหนูนะคะอันนี้เนี่ยไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่เจ้านกขุนทองตัวนี้เนี่ยให้โชคผู้หญิงท่านนี้แหละค่ะ
ชื่อว่าคุณนางวนิดาล้าอ่อนเป็นนายกกิ่งกาชาติอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
คือไปชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ที่จังหวัดตากของคุณวิชัยเตรยาวัน
เป็นเจ้าของไร่ที่นี่แหละค่ะอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ปรากฏว่าคุณวนิดาเนี่ยก็ไปถามมัน ไปถามว่าเลขเลขมีเลขอะไรไหม ไปถามมัน
และปรากฏว่าเจ้านกขุนทองตัวนี้ค่ะมันพูดว่าเจอก็จ๋วยไว้ออกแปด
จริงเหรอ พูดจริงเหรอ ใช่จริงคุณวนิดาเล่าให้ฟังแบบนี้
นี่แหละค่ะพอคุณวนิดาเนี่ยไปบอกชาวบ้านชาวช่องก็ซื้อกันแปดแปดแบบนี้
ค่ะ โอ้โห โอ้ เรียงกันเป็นตับเลย
ก็ถูกสิคะรออะไรเลขรางวัลเป็นเลขท้ายสองตัวแปดแปดนะคะ
เลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมมันหน่อยนะเจ้าขุนทองแห่งไร่เตระยาวันค่ะ
เมื่อวานก็มีหลายคนมาโพสต์ในเฟซบุ๊คบอกว่าเมื่อเช้าเขาดูแชร์ข่าวสาวสตรอง
น้องเรสซิ่งเข้าไปในรายการและเรสซิ่งพูดว่าแปดแปด อุ้ยตายนี่ไง

ใช่แล้วเมื่อวานเนี่ยประจอบเหมาะมากเลยน้องเรสซิ่งแปดแปด
เลขทะเบียนรถคุณแปดแปดแล้วเราอ่านงูสิง
งูสิง ผสมพันธุ์กัน งูสิงพันกันสองตัว อ๋ออ๋อเออดิฉันดูอยู่
ชาวบ้านเขาตีกันเป็นแปด แปด แต่เราบอกไม่ได้แต่ในบทมันจะมีคำว่า

บอกไม่ได้ ทำไมมันบอกไม่ได้นะ